ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยฮะทุกผู้ชมครับอยากให้ท่านดูป้ายป้ายหนึ่งนะฮะ
ในพื้นที่เขตแปดของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
เป็นป้ายเชิญชวนลนลงให้ไปฉีดวัคซีนนี่นะฮะ
เดี๋ยวขอดูป้ายใหญ่หน่อยนะครับจะเห็นว่าสสเขตในพื้นที่
ก็คือนางศรีนวลบุญลือนี่ฮะสสเชียงใหม่เขตแปดพรรค ภูมิใจไทย
คู่กับภาพของนายอนุทินชาญวิรากูล รองนายรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งเป็นหัวหน้าพักภูมิใจไทยด้วยนี่ครับแต่คนเขาเห็นเขาก็บอกโอ้โห
คือป้ายของสสเขต ค่ะ หรือว่ารัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าพักภูมิใจไทยแล้วเนี่ย
คำว่าฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดชีวิตปลอดภัย
มันใหญ่กว่าว่าไปฉีดที่ไหนอีก
สถานที่อยู่ด้านล่างค่ะแล้วก็เป็นข้อความแบบตัวเล็กเล็กด้วยอะค่ะ เนี่ยคนก็

วันนี้คุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
ในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทยแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย

บอกว่าไม่ได้สั่งเลยนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้ให้ความเห็นชอบว่าให้ไปทำแบบนี้ด้วย
รวมทั้งได้ตำหนิลูกพักก็คือนางศรีนวลบุญลือไปเรียบร้อยแล้ว
วัคซีนเป็นเรื่องความสำคัญของ ของการ ป้องกันโรค ติดต่อบางทีคนก็ไม่เข้าใจแต่ตำหนิ
ไปแล้วล่ะ ผมก็ผมไม่เอาหรอก
เอาหน้าผมไปนั่งแล้วชวนคนไปฉีดวัคซีน
แต่ว่ามีชื่อโรงพยาบาลอยู่นิดเดียวข้าง
คนจะต้องมาฉีดวัคซีนเพราะ ทุกคนต้องรักตัวเอง

ชักชวนใช่ไหมเราต้องเข้าใจ

ไม่อยากให้โชว์ไลน์ว่าเขียนตำหนิไว้ยังไง ไม่ใช่ตำหนิด้วย แรง ค่ะ คือคือบอกว่าจัดไป ค่ะ ตอนที่พระสุรมาทำตรงนี้ก็ไม่ได้แบบแจ้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นด้วย ไม่ชอบด้วย โกรธด้วย ไม่เข้าท่า

แรงด้วยไม่อยากเปิดให้นักข่าวดู

แต่ว่าในพื้นที่เขตแปดจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
คุณศรีนวลบอกว่าตอนนี้เก็บป้ายออกหมดแล้ว

คุณศรีนวลเนี่ยบอกว่าที่มีรูปคู่กับคุณอนุทินเนี่ย
ก็ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

แต่ว่าในพื้นที่เขตแปดที่เป็นสอสอเขตอยู่เนี่ย
นางศรีนวลบุญลือเนี่ยบอกว่ามีสี่อำเภอที่รับผิดชอบดูแลอยู่
มีประชากรอยู่แสนกว่าคนเกือบสองแสนคน
มาลงทะเบียนขอฉีดวัคซีนโควิดมันน้อยมาก

บอกว่าที่มีภาพทั้งสองคนอยากจะสร้างความเชื่อมั่น
ให้มั่นใจในวัคซีนแล้วก็ลงทะเบียนฉีดกัน
พอติดป้ายไปได้เจ็ดวันเนี่ย โอ้ยคนมาลงทะเบียนเยอะขึ้นเลยนะแต่เอาแล้วตอนเนี้ยมัน คนลงทะเบียนเยอะขึ้น
กลายเป็นมีกระแสดราม่งดราม่าเกิดขึ้นเดี๋ยวจะมีคนไปเล่นเกมการเมือง
โห้ยคนลงทะเบียนเยอะขึ้นเลย
เป็นว่าหัวหน้าพักภูมิใจไทยคุณอนุทินแล้วก็คุณศรีนวลเขา
ได้พูดได้คุยสอบถามกันเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ นะคะ